คุณผู้ชมคะส่งท้ายเดือนแบบนี้ฝนดุค่ะ
พี่น้องในหลายพื้นที่ต้องประสบภัยน้ำท่วมนะคะ

ร่องมรสุมยังคงพาดผ่านบริเวณทางตอนกลางของประเทศนะคะ

บนี้ค่ะบวกกับมรสุมฝนประจำฤดูยังคงหอบนำฝนเข้ามาปกคลุมประเทศไทยของเรา
ปัจจัยนี้ค่ะคุณผู้ชมทำให้ประเทศไทยของเรายังคงมีฝนตกหนักอยู่
ช่วงเย็นยังไว้ใจไม่ได้ค่ะเพราะว่าฝนยังคงตกหนักอยู่เพราะฉะนั้นถ้าพื้นที่ไหนนะคะที่ต้องเจอน้ำท่วมซ้ำๆอย่าลืมรีบขนของขึ้นที่สูงค่ะในขณะที่สถานการณ์คลื่นทั้งทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะคะยังคงต้องเฝ้าระวังคลื่นสูงกันอยู่